อะไรเนี่ย

อันนี้น่าจะเป็นของที่ถูกใจ

เพราะว่าเป็นขนมทั้งคู่นี่เป็นสายขนมอยู่แล้ว

นี่คือขนมมานีมีนม

แม่ก็มี ใช่หนูก็มี

ลองคบหาลองคุยเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน

อ๋อเลี้ยงหมา

ตั๊กเลี้ยงหมาเดี๋ยวพอหมาโตมามันก็เลี้ยงตั๊ก

เบิร์ดใครเขาจะกินรสไส้หมา
นี่คือขนมปังมานีมีนมนะครับ ค่ะ

ผสมครีมสดนุ่มหวานอร่อย

นี่บลูเบอร์รี่ครีม เชค แฮ่ แฮ่ ครีม
ไส้แยมบลูเบอรี่ค่ะขนมปังไส้บลูเบอรี่

ของผมนี่เป็นขนมปังฮะ
สังขยาไข่เค็มครับผม
ขนมปังสังขยาและไข่เค็ม

ล่ะนี่เป็นคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ขนมปังจากมานีมีนมทั้งสามรสชาตินี้
รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ
มามาตาม ขอบคุณนะ

บอกเลยว่าความอร่อยเนี่ยอร่อยทั้งสามรสชาติเลยค่ะพี่ ตั๊กน้องแอร์ อ่าฮะ
แม่ว่ายังไงคะหนูมีคำตอบในใจแล้ว
แม่นะไม่ว่าไอ้สังขยาไข่เค็มเนี่ยน่าจะแพง

ว่าไข่เค็มมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ
แต่บลูเบอรี่ก็ไม่ใช่ของไทยนะคะ
ทำมาจาก แยม ส่วน อันเนี้ยทั้งฝอยทองทั้งครีมสดเลยนะคะคุณแม่ อันนี้ก็
ว่าอันนี้ก็แพงนะแม่ ขั้นตอนวิธีการท ใช่
ใช่ เพราะมันต้องไปเอาฝอยทองมาอีกอะไรมาอีก ใช่
ต้องนั่งกวนนะ กวน กวนครีมสด

แต่บลูเบอร์รี่เนี่ยไม่ว่าหาไปหาซื้อสำเร็จมาได้เลย
อ่า เป็นแยมสำเร็จรูปค่ะ

ไอ้สองอันเนี้ยมันแพงเนาะเพราะมันยุ่งยากในการทำอย่างที่

ว่านี่แหละบลูเบอร์รี่ครีมชีส

อันนี้จะตอบเลยไหมคะหรือว่าแค่ปรึกษากันเฉ

ปังร้านมานีมีนมบลูเบอรี่เป็น

กันนะคะ ขนมปังจากมานีมีนมสังขยา

อันที่ไม่ได้เลือกอีกหนึ่งอันนะคะนั่นคือไส้ฝอยทองครีมสดราคาอยู่ที่
เอาล่ะ เออ ยังไง ถูกกว่า ไม่ว่างั้น
นะขนมปังมานีมีนมไส้บลูเบอรี่ต้องถูกกว่าสามสิบบาทนะคะคุณแม่ตั๊ก

น้องแอร์ว่าเท่าไหร่ ยี่สิบห้ายี่สิบเท่านั้นแหละค่ะ ประมาณนั้นน่ะ

มั่นใจ เราคอเบเกอรี่มั่นใจมั่นใจ ไหมฮะ อันนี้มั่นใจ

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
และราคาอยู่ที่ ไม่เสียชื่อของเบเกอรี่
และขนมปังไส้บลูเบอรี่ค่ะเป็นขนมปังที่ราคาถูกที่สุด

เข้าสู่การแข่งขันกันเลยนะคะมาค่ะ
คำถามข้อต่อไปค่ะถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

แล้วก็จะต้องรู้จักสินค้าประเภทนี้เป็นอย่างดี
เพราะว่านี่คือเครื่องปรุงรสแบบลดโซเดียมนะคะ
อันแรกนี่ค่ะเป็นซอสพริกนะคะขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ
สูตรลดน้ำตาลและลดเกลือโซเดียมเผ็ดอร่อยกลมกล่อม
อันที่สองนี้ค่ะเป็นน้ำปลาค่ะ

เป็นน้ำปลาแท้นะคะผลิตจากปลากระตักชั้นดี
ลดโซเดียมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

อันที่สามนี้ค่ะเป็นซอสหอยนางลมค่ะ

ผลิตจากหอยนางรมแท้ค่ะลดโซเดียมลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ไม่รู้ว่าเคยใช้ปรุงรสอาหารที่บ้านบ้างหรือเปล่า

คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท

ผลิตภัณฑ์ลดโซเดียมและน้ำตาลทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
นักช็อปของแท้เลยล่ะครับ

แต่ข้อนี้จะผ่านไปได้ไหม

ขอบอกว่าคู่นี้ทั้งฮาทั้งฝีมือ
แต่ตอนนี้รีบเข้าไปในเฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
แล้วเล่นเกมของเรากับป่วนท้าดวน
ใครรู้บ้างว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายไทยสปอร์ต
จากซุปเปอร์สปอร์ตสามแบบนี้แบบใดราคาถูกที่สุด

แผ่นรองโยคะพร้อมสายสะพายหนา หก มิลลิเมตร
ฮูลาฮูปหุ้มโฟม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
ขนาดนี้มึงไม่ตื่นเต้นเหรอเนี่ย

ไส้เนี่ยยี่สิบห้าบาท

สร้อยยี่สิบห้าบาทหนักยี่สิบห้าบาทเหรอ?
ไม่ซื้อสร้อยมาห้าบาทซื้อสียี่สิบพ่นออกมาสวยเลย
ว้าว